ปกติแล้วก็จะชวนกันชอบไปหาช้อนไรแดง

เพื่อนคนหนึ่งก็เดินนำหน้าไปสักพักหนึ่ง
เหมือนกับจะหันมาเรียกหาเพื่อน
เพื่อนหายไปแล้วหายไปเลย
สิ่งที่เห็นคือเฮ้ยมันเป็นเหมือนหมวกไฟฉาย

เข้ามาช่วยกันตามหาก่อนจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำค่ะก็มาถึง
พยายามลงไปนะคะตรงคลองนี้แหละค่ะ
ที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
พยายามหาร่างของนายอุทิศอุตสาอายุสี่สิบหกปี
หลังได้รับแจ้งว่าน่าจะตกลงไปในนี้นี่แหละ

อยู่ตรงนี้เป็นประจำกับเพื่อน

สุดท้ายใช้เวลาไม่นานมากนะคะเจอค่ะ
เจอร่างของนายอุทิศนำขึ้นมาจากน้ำ

หรือว่ามีร่องรอยของการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ทางด้านของเพื่อนคนตายค่ะนายคันนึงศรีแสวงอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเดินนำหน้า
แต่เขามาแบบอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งคลองกับนายอุทิศ

จะเรียกนายอุทิศค่ะกลับไม่พบตัวแล้ว

คือเห็นแต่ห่วงยางตอนนั้นกับไฟฉาย
ปกติจะเอาไว้รัดที่หัวครับเพื่อส่องดู
เหลือแค่ห่วงยางกับไฟฉายที่ลอยอยู่ในน้ำครับ
เขาเลยตกใจอ้าวแล้วคนหายไปไหนล่ะ
ตะโกนเรียกครับเพื่อนไม่ตอบ
สุดท้ายก็ตามคนแถวนั้นมาช่วยกันหาร่างนะครับ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่มาช่วยหาอีกแรงหนึ่ง
จนกระทั่งเจอในที่สุดนะฮะ
จมลงไปบริเวณพื้นล่างของบริเวณคลองตรงจุดนี้
ตำรวจก็จะส่งศพไปชนะสูตรต่อไปนะครับ

และรวบรวมหลักฐานที่เกิดขึ้นประกอบสำนวนคดี